ให้กับคนรักแล้วก็รู้สึกดีภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
นั่นก็คือมะเขือเทศ

เขือเทศนี่ไม่ธรรมดานะเป็นมะเขือเทศเชอรี่

เป็นมะเขือเทศบวกกับเชอรี่

เห็นไหมมันจะลูกไม่ใหญ่

สดมะเขือเทศเชอรี่เป็นพันเขา

เห็นผลสดแบบนี้หลากหลายสีสันเลยทีเดียวครับ
เป็นมะเขือเทศเชอรี่
เป็นผลไม้เมืองหนาวนะครับ

ก็มีสีเหลืองสีแดงชมพูม่วงน้ำตาล

มีวิตามินดีอีกต่างหากนะครับ
แล้วที่เราเห็นอยู่ในไร่นี่คือที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่ได้นำมะเขือเทศเชอรี่นั้นมาทดลองปลูก

เพื่อสร้างรายได้เพิ่มไปมากลายเป็นรายได้หลัก

โดยเจ้าของสวนอย่างทางด้าน
นายสุพนิษฐ์ภูเวียงจันทร์ก็เล่าว่า
ทดลองปลูกมะเขือเทศเชอรี่นะครับ

ใช้ระยะเวลาปลูกประมาณสองเดือน
ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกสิบวันได้ประมาณสามเดือน

สร้างรายได้มากถึงหกล้านกว่าบาท

ปลูกมะเขือเทศแบบนี้มะเขือเทศเชอรี่

แล้วก็ในช่วงเทศกาลวาเลนไทยอย่างนี้นะครับ
ไร่ก็กำลังเร่งเก็บผลมะเขือเทศเชอรี่นะครับ
สีช็อกโกแลตสีเหลืองสีแดงสีชมพู
ส่งขายให้กับลูกค้าที่เข้ามาสั่งอย่างต่อเนื่องนะครับ

เพื่อจะนำไปมอบให้กับคนรักแทนดอกกุหลาบหรือว่าช็อกโกแลต
ที่เคยให้เหมือนทุกปีก็ให้มะเขือเทศเชอรี่แบบนี้

นับว่าเป็นมิติใหม่ของการให้ของขวัญวันวาเลนไทยอีกด้วย

อยากรู้วิธีปลูกแล้วก็สร้างรายได้แบบนี้นะครับ
ผมแนะนำแล้วก็เชิญชวนด้วย

เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มันดีงามแบบนี้

เคล็ดลับอะไรบอกกันหน่อยได้ไหม

เขือเทศเชอรี่ผมบอกเลยว่าทานแล้วรสชาติมันจะ
มันเข้มข้นอะเพราะลูกมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปไง

ทานแล้วมันจะอร่อยยิ่งกินสดยิ่งอร่อย

ทานแบบว่าสดแบบนี้จิ้มกับพริกเกลือนะ
บางคนมันรสชาติดีจริงเลย
มะเขือเทศเชอรี่รสชาติกำลังพอดี

เพราะมันอาจจะมีเหม็นเขียวเหมือนผัก

และที่สำคัญเราเห็นแบบหลากหลายสีสันแบบนี้

เขือเทศภูเวียงเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะคะ
ผมทานแล้วตอนที่เคยไปทำรายการให้กับ
เจียไตที่ฟาร์มเจียไตโอ้โห
กินไม่หยุดปากเลยอร่อยมาก
กินทุกสีแล้วที่สำคัญกินจนจะหมดต้นเลย
โอ้โหคุณคะไปทำลายพืชผักเขาอย่างนั้น